ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ เป็นผู้ประมวลเรื่องขอเชิญท่าน นิรันดร์
Haben.